ดอกไม้เบ่งบานหลายสี โอ้โห คุณผู้ชมคะ ดอกปิดสวยๆแบบนี้
อากาศก็ดีแหมช่างเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขสมกับเป็นวันศุกร์จริงเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวยามเช้ารายงานสภาพอากาศกันให้ทราบนะคะ
วันนี้ยังคงอยู่ในช่วงของสภาพอากาศแปรปรวนนะคะตั้งแต่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบแปด ตุลาคม
เพราะฉะนั้นเฝ้าระวังเรื่องของสภาพอากาศกันด้วยเพราะว่าภาคเหนือเนี่ยรวมไปถึงภาคอีสานนะคะ
จะมีลมกระโชกแรงค่ะรวมไปถึงบางพื้นที่ก็จะมีฝนตกบางบางเล็กน้อย
แต่ว่าภาคใต้เนี่ยนะคะก็จะมีฝนตกกระจายอยู่หลายพื้นที่แล้วก็ตกหนักบางแห่งรวมถึงมีฝนตกสะสมกันด้วย
มาดูโมเดลอากาศนะคะที่ให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจน
จะสังเกตเห็นนะคะว่าบริเวณพื้นที่ตอนบนนี้นะคะจะยังคงมีพื้นที่ที่ไม่ได้น่ากังวลอะไรเกี่ยวกับกลุ่มฝน
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะจะมีมวลอากาศเย็นที่อยู่ประเทศจีนเนี่ยนะคะที่จะปกคลุมอยู่แถบตอนบนของประเทศ
ตรงนี้เนี่ยก็ส่งผลทำให้อากาศเนี่ยมันแปรปรวนเพราะว่ามันมีกำลังปานกลางคือเพิ่มกำลังขึ้นนะคะ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็มีความร้อนแล้วก็ความชื้นที่อยู่ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานอยู่แล้วเนี่ย
เมื่อมาเจอกันก็เลยทำให้เกิดฝนซึ่งฝนเนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงบ่ายนั่นเองนะคะ
แล้วก็ตกมากขึ้นกว่าเมื่อวานนี้เล็กน้อยร้อยละสามสิบของพื้นที่ทั้งตอนบนคืออีสานแล้วก็ภาคเหนือด้วยนะคะ
ส่วนพื้นที่ภาคกลางและภาคตะวันออกตกกลางเบาประมาณร้อยละยี่สิบของพื้นที่นะคะ
แต่ว่าบางแห่งนั้นก็ต้องระวังเรื่องลมกระโชกแรงด้วยพื้นที่ไหนที่มีสิ่งปลูกสร้างหรือต้นไม้ก็เฝ้าระวังกันนะคะ
ส่วนภาคใต้ค่ะคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนตกหนักมากที่สุดคือร้อยละหกสิบของพื้นที่ทั้งฝั่งอันดามันแล้วก็ฝั่งอ่าวไทยนะคะ
แต่ว่าก็คงเดินเรือได้ด้วยความระมัดระวังแต่ระวังฝนตกสะสมเอาไว้ด้วย
กรุงเทพมหานครวันนี้โอกาสเกิดฝนมากกว่าเมื่อวานนี้นะคะร้อยละสี่สิบของพื้นที่เฝ้าระวังเรื่องของการเดินทางกันด้วยนะคะ
เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดการเดินทางที่ไม่สะดวกหรือว่าไม่สบายกันได้นะคะ
อากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงหน่อยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงปลายเดือนเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหนาวลงด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่ยังไงก็แล้วแต่พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์เป็นวันหยุดแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเตรียมตัวไปท่องเที่ยวกันให้ดี
ดิฉันนี่ก็เตรียมแล้วนะคะที่จะจัดรับประทานอาหารใต้ต้นปีบ บรรยากาศดีๆแบบนี้อุ้ย ต้องไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ